คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวร้องเรียนและขอความช่วยเหลือ
ผ่านสื่อโซเชียลออกมาอีกแล้วนะคะ
ครั้งนี้เป็นกรณีของหนุ่มนักศึกษาอายุ สิบเก้า ปีเท่านั้น
มีการโพสต์ภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
มีคนร้ายสองคนผู้ชายกับผู้หญิงลักษณะเหมือนเป็นคู่รักกัน
เข้าไปลักรถจักรยานยนต์ภายในหอพักค่ะ
เจ้าของรถจักรยานยนต์คันนี้บอกว่าผ่อนมา หกถึงเจ็ด เดือนแล้ว
แล้วก็ขี่ไปเรียนขี่ไปทำงาน
ขอความเห็นใจอยากจะให้ชาวเน็ตช่วยดูภาพภาพนี้
และแจ้งเบาะแสเพื่อจับกลุ่มคนร้ายค่ะ
คลิปที่เห็นอยู่นี้นะคะถูกเผยแพร่โดยแฟนเพจ เฟซบุ๊ก สายหมอบบางแสนเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของหอพัก
สามารถบันทึกภาพของคนร้ายได้เป็นผู้ชายสวมเสื้อสีขาว และผู้หญิงสวมเสื้อสีเขียว
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ลลิงสามสองเก้าห้าชลบุรี แล้วก็ขี่รถไปเลยคุณผู้ชมใช้เวลาเก้านาทีเท่านั้นค่ะ
ชาวเน็ตก็แชร์คลิปนี้กว่า สองหมื่น ครั้ง ช่วยกันแชร์เพราะว่าอยากจะช่วยเหลือให้จับกุมคนร้ายได้เนี่ยค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะไปคุยกับนายธนกฤษชิวอายุสิบเก้าปี
เจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยไปก็เปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยไปจอดรถไว้ช่วงประมาณสามทุ่มของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
มารู้อีกทีว่ารถหายก็แปดโมงเช้าของอีกวันนึงค่ะสิบสองพฤษภาคมถึงจะรู้
รถคันนี้ผ่อนมา หกเจ็ด เดือนแล้ว ใช้เงินของตัวเองจากการทำงานพาร์ทไทม์
ขี่รถคันนี้ไปเรียนขี่รถคันนี้ไปทำงานก็เลยอยากจะฝากไปถึงคนร้ายชายหญิงคู่นี้ที่ดูลักษณะเหมือนเป็นคู่รักเนี่ยนะคะ
ว่าให้ช่วยกันทำงานสุจริตจะดีกว่าไหมไม่ได้ช่วยกันขโมยของแบบนี้
ตัวน้องธนกฤษบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้หวังว่าจะได้รถคืนหรอกค่ะแต่หวังว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้จะได้ไม่ไปก่อเหตุในลักษณะแบบนี้อีกนะคะ
คนร้ายที่เข้ามาก็เป็นผู้หญิงกับผู้ชายครับคาดว่าน่าจะเป็นแฟนกันนะครับ ก็ ถ้าเป็นแฟนกันก็ขอ แนะนำให้แบบ ตักเตือนกัน ชวนกันทำอะไรที่ดีกว่านี้ครับ
ไม่ใช่มาลักขโมยของคนอื่นนะครับทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับ